มาถึงเรื่องราวของความรักความรักที่อยู่ยั่งยืนยง
ว่าคุณตาจะอายุเก้าสิบสองปีแล้วแต่ยังคงคิดถึงรักแรกกับคุณยาย
ซึ่งถ้าคุณยายที่พูดถึงอยู่นี้นะคะมีชีวิตอยู่ก็อายุประมาณสักแปดสิบแปดปีแล้ว
วันหนึ่งคุณตาฝันถึงคุณยายก็เลยอยากจะไปตามหาตัวค่ะ
ท้ายที่สุดจะเจอหรือไม่คุณผู้ชมฟังเรื่องราวที่น่าประทับใจนี้พร้อมๆกัน
เรื่องราวสุดประทับใจนี้เป็นที่ฮือฮาในโลกโซเชียลนะคะ
เมื่อคุณตาวินิตบุญชื่นอายุเก้าสิบสองปีเดินทางออกตามหาคุณยายธิดาบุญยสาตะ
หรือยายเล็กอายุแปดสิบแปดปีเนี่ยค่ะตามภาพนี้เลยนะคะ
ไปตามหาเพราะไม่ได้เจอหน้ากันถึงเจ็ดสิบปีแล้ว
คุณตาไปตามหาที่บ้านพักบนถนนจอมสุราง
แต่ไปถึงก็ต้องผิดหวังเพราะไม่เจอค่ะ

ย้ายไปอยู่ที่อุบลราชธานีแล้ว

หลักที่บ้านในกรุงเทพมหานครก่อน

แล้วคุณตาก็ต้อนรับผู้สื่อข่าวนะคะที่ไปหาที่บ้าน
คุณตาก็เอาของแทนใจที่เห็นอยู่นี่แหละค่ะมาให้ดู

ไม่ว่าจะเป็นภาพสมัยคุณยายยังคงเป็นสาวเป็นวัยรุ่นเป็นนักเรียนนักศึกษา
มีการ์ดสคศปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ที่ยายเล็กเขียนส่งให้ตานิด
แต่ว่าสิ่งที่ตาวินิตรักและหวงแหนที่สุด
ก็คือผ้าเช็ดหน้าที่ยายเล็กมอบเอาไว้ให้แทนใจ
เป็นตัวย่อแทนชื่อนิดนั่นเอง
คุณตาก็โชว์ให้ดูโอ้โหคุณตาวินิตบอกว่าที่ออกตามหาอดีตรักแรกเนี่ยนะคะ
เป็นเพราะว่าเมื่อวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ลูกหลานได้จัดฉลองวันเกิดครบรอบ เก้าสิบสอง ปีให้
แล้ววันนั้นล่ะค่ะคุณตาเผลอหลับไปแล้วฝันถึงยายเล็ก
ค่ะ ยายเล็กมาหาพร้อมกับใบหน้าที่ยิ้มแย้ม
พอตื่นขึ้นมาคุณตาวินิตก็เลยนึกย้อนถึงเรื่องราวในอดีตย้อนกลับไป
ว่านี่คือรักครั้งแรก
แล้วก็เลยเกิดความรู้สึกอยากจะตามหายายเล็ก
อยากจะรู้ถึงชีวิตความเป็นอยู่อย่างน้อยก็ในฐานะเพื่อนคนหนึ่ง
คุณตาวินิตเล่าให้ทีมข่าวฟังอีกนะคะว่า
ตาวินิตกับคุณยายเล็กเนี่ยเป็นรักแรกของกันและกัน

ตอนนั้นยายเล็กเรียนอยู่มศห้าค่ะ

จนกระทั่งยายเล็กเรียนจบไปเป็นครูที่โคราช
ระหว่างนั้นก็เขียนจดหมายส่งรูปสื่อสารกันตลอดค่ะ

คุณตาเขียนจดหมายไปหายายนิด

คือคุณตาให้เหตุผลว่าเห็นว่าคุณยายเนี่ย

แล้วคุณตาอยู่กรุงเทพคุณยายอยู่โคราช
ดูแล้วเป็นระยะทางห่างไกลกัน

คุณตาก็เลยต้องโกหกว่ากำลังจะแต่งงาน
คือใช้วิธีนี้ตัดสัมพันธ์

ได้ไปดีว่าอย่างนั้น แล้วเอาจริงนะเอาจริง

แล้วฝ่ายคุณยายเล็กเขียนตอบกลับมา
นะบอกว่าพรใดที่นิดปรารถนา
ขอให้พรนั้นประสบแด่นิดตลอดไป
โอ้โหดูสิคะเป็นความรักอันบริสุทธิ์ปรารถนาดีซึ่งกันและกัน
จากเหตุการณ์วันนั้นก็ทำให้ทั้งตานิดและยายเล็กขาดการติดต่อกันไปค่ะ

มาพร้อมกับแม่แล้วมีหนุ่มอยู่ข้างกายด้วย
ตาเล็กตานิดเห็นแบบแอบมองอะค่ะ
ไม่กล้าเข้าไปทักหรือพูดคุยก็ได้แต่มองอยู่ห่าง
แล้วยังบอกอีกว่ายังจดจำเหตุการณ์ได้แม่นยำนะคะทุกอย่างที่เคยทำร่วมกัน
ไม่ว่าจะทานอาหารคุณยายเล็กชอบกินอะไรชอบไอศครีมร้านไหน
หนังเรื่องแรกที่ดูด้วยกันเนี่ยเรื่องอะไรจำได้หมดเลยนะคะ
แล้วตาบอกด้วยนะคะว่าถ้านับอายุแล้วเนี่ยตอนนี้
ยายเล็กจะมีอายุแปดสิบแปดปีนะคะแม้ว่าตอนนี้ไม่เจอกันมาเจ็ดสิบปีก็ตาม
บางทีเนี่ยคุณตาอาจจะจำเรื่องราวหนหลังไม่ได้บ้างนะคะ
แต่ก็มีความทรงจำหลายเรื่องที่ยังคงประทับใจ ค่ะ
ตาก็เลยอยากให้ไทยรัฐทีวีเป็นสะพานเชื่อมความสัมพันธ์
ไม่รู้เหมือนกันว่ายายยังมีชีวิตอยู่ไหมแต่ถ้าเจอกันเนี่ย
ก็อยากจะบอกให้รู้ว่าตาวินิตยังรักและคิดถึงยายเล็กเหมือนเดิม
แล้วก็ภาวนาด้วยนะว่าถ้าหากชาติหน้ามีจริง
ก็ขอให้ได้เกิดมารักกันและใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันด้วยฟังเสียงตาวินิตกันค่ะ
ก็อยากจะบอกขอโทษคุณยายเล็กว่า จดหมายฉบับสุดท้ายเนี่ย
ตายังไม่แต่งงาน แต่ว่าเขาแต่งงานเขาเลยโกรธไงลักษณะนั้น อืม
อยากจะขอโทษ อยากจะขอโทษเท่านั้นเอง
แล้วเขาจะมีครอบครัวมีลูกมีหลานอะไรกันเราไม่ได้เขียวแล้ว
ไม่ได้โกรธแค้นโกรธเคืองอะไรขอให้เจอกันอีก ถ้าชาติหน้ามีจริง
เพราะคุณตานะน่าจะเป็นคนแรกของเธอเธอเป็นคนแรกของคุณตา
มันก็เกิดการอะไร ลึกซึ้งเหมือนกันนะ มีความสัมพันธ์ที่ดี
โหคุณจุธารัตน์คุณชิสา นี่คือพล็อตละครพล็อตหนังชัด ชัดๆเลยค่ะ
เอาจริงนะ ข่าวนี้นำเสนอไปคุณผู้ชมแบบให้กำลังใจเยอะมาก
แล้วก็บอกว่าอยากให้ตานิด ยายเล็กให้เจอ ได้เจอกับยายเล็ก
แต่คุณเชื่อไหมไทยรัฐทีวีของเราพยายามทำทุกวิถีทางนะ
เพราะว่าเราก็อยากให้คุณตากับคุณยายได้เจอกัน ค่ะ
ปรากฏว่าพอนำเสนอข่าวนี้ออกไปอะค่ะทางญาติของคุณยายเนี่ยติดต่อกลับมานะ
แล้วก็บอกบอกว่าตอนนี้ยายเล็กเสียชีวิตไปแล้ว ใช่
คุณตาเองก็บอกเหมือนกันนะว่าทำใจไว้ส่วนหนึ่ง
เพราะถ้าหากว่าคุณยายไม่เสียชีวิตเนี่ยก็คงมาเข้าฝันไม่ได้ค่ะ
ก็เหมือนกึ่งทำใจแต่ก็มีความหวังลึกว่าถ้าได้เจอก็เป็นสิ่งที่ดี
แต่เชื่อว่าพอทราบแบบนี้แล้วคุณตาก็คงจะสบายใจในระดับหนึ่ง
ว่าคุณยายก็ไปสู่สวงสวรรค์แล้ว
แล้วก็คงภาวนาว่าชาติหน้าฉันใดก็คงจะได้เกิดมาคู่กัน
นะคะก็เป็นเรื่องความรักนะคะ
ที่เรียกได้ว่าสร้างความประทับใจให้กับคนที่ได้รับทราบข้อมูลจริง
มันหลายอารมณ์นะ มันดูแบบซึ้ง มันดูอิ่ม มันดูแบบ ค่ะ

แต่ว่าในท้ายที่สุดถึงแม้ว่าจะจบโดยไม่ได้เจอกัน
แต่คือความรู้สึกดีก็ยังคงอยู่นะคะ